ว่าคนที่ไปเจอวันนี้ค่ะน่ารักมากนะคะ

คุณหมอที่แกร่งที่สุดในปัตตะพีนะคะ

แต่ก็ไปช่วยกับหน่วยซิลในการปฏิบัติภารกิจนี้
ก็ฝึกผ่านการฝึกของหน่วยซิลมาก่อนด้วย
โอ้โหหลังจากที่นักดำน้ำชาวอังกฤษสองคน

อยู่จนออกมาคนสุดท้ายอะค่ะ

ปฐมพยาบาลคอยให้กำลังใจ
ตอนทุกคนรอคอยการช่วยเหลือกู้ภัยออกมาเนาะ
วันนี้หมอภาคเขาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ก็เป็นภาพที่ไปเยี่ยมทีมหมูป่าเนี่ยค่ะ
น่ารักอบอุ่นถ่ายภาพหมู่ด้วยกันแล้วก็กอด

ตั้งแต่วันที่ไปเจอจนวันที่ดำน้ำออกกันคนสุดท้าย

เนี่ยค่ะคือช่วยทั้งสิบสามชีวิตเนี่ยค่ะ

หลังจากไปอยู่ในถ้ำกับน้องมาเนี่ยนะคะ
เห็นภาพนี้แล้วก็อบอุ่นแล้วก็มีข้อความที่น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะ

พันโทในแพทย์ภาคโลหารชุนหรือหมอภาคนะคะ
ผู้บังคับกองพันธ์เสนารักษ์ที่๓
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับฉายาว่าเป็นหมอที่แกร่งที่สุดในปัตตะพีนะคะ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเข้าไปดูแลทีมหมูป่าในถ้ำหลวงนะคะ
หลังจากที่นักดำน้ำชาวอังกฤษเขาไปเจอสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วหมอภาคก็เข้าไปกับหน่วยซิลคนอื่นด้วย
ก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะเป็นภาพต่างเหล่านี้ค่ะ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะเป็นภาพที่กอดแล้วก็ยิ้มกันอบอุ่นนะคะ
ใช่แล้วก็มีการโพสต์ข้อความข้อความน่ารักมากจริงคุณผู้ชมค่ะ
ข้อความแรกค่ะหมอภาคโพสต์เอาไว้แบบนี้
ความสดใส ซื่อเดียงสา มองโลกในแง่ดี มีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม
แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมสถานการณ์วิกฤต
ทุกวันเด็กไปขุดโพรงหาทางออกโดยใช้เศษหิน
แล้วขุดได้ลึกถึงห้าเมตรทั้งที่ไม่ได้กินข้าวกัน
นี่นี่ข้อความแรกนะคะ
ข้อความที่สองค่ะข้อสองนะคะหมอภาคเขียนเอาไว้ว่า
มีวินัยรวบรวมเศษขยะหลังกินแต่ละมื้อทิ้งลงถุงดำ
โค้ชเอกสอนเด็กเสมอว่าไม่ให้เก็บสิ่งของออกจากในถ้ำ

เด็กๆทุกคนเชื่อปฏิบัติตามเป็นอย่างดีค่ะ ครับ
ข้อสาม หมอภาคเขียนเอาไว้ว่า
โค้ชเอกจิตใจดีงามเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง
ผมแอบสังเกตตั้งแต่วันแรกเอกจะให้เด็กอิ่มก่อน
โดยแบ่งอาหารในส่วนของตนให้เด็ก
ผมมั่นใจในการดูแลเอาใจใส่เด็กอย่างดี
ก่อนที่ทีมจะมาพบเด็กเพราะสุขภาพกายใจของเด็กทุกคน
ดีกว่าที่ผมคาดการณ์ไว้มากทีเดียว
เด็กทีมหมูป่าทุกคนทราบถึงความเสียสละของทุกคนในการค้นหาพวกเขา
และผมมีความมั่นใจว่าเด็กทีมหมูป่า
เติบโตเป็นบุคลากรที่ยอดเยี่ยมของประเทศ
ทำคุณประโยชน์และชื่อเสียงให้ประเทศไทยในอนาคตต่อไป
เนี่ยค่ะเป็นข้อความประทับใจนะคะ ใช่
หมอภาคก็บอกว่าเจอกันที่โคราชนะ
เพราะว่าหน่วยของหมอภาคอยู่ที่โคราชนะคะ
ก็คงจะเหมือนกับว่าหมอภาคต้องออกก่อนแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานแล้ว

โอ้โหคนแชร์แปดหมื่นกว่าครั้งอะค่ะ

ครับรู้สึกจะเป็นแสนแล้วที่แชร์ไว้ในเฟซบุ๊คของหมอภาคนะ

แล้วเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นจริงนะ
กอดแต่ละคนนี่นะเนี่ยตัวเล็กสุดเลยเนี่ย